ทีนี้มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นเหตุที่คนอ่านข่าวแล้วหรือว่าใครได้ติดตามข่าวนี้ก็สะเทือนใจค่ะ
หนุ่มดับเพลิงคือเขาต้องสูญเสียบ้านของตัวเองต้องปฏิบัติหน้าที่ดับเพลิงบ้านของตัวเอง
ปกติก็คือไปดับเพลิงที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอคราวนี้มาเป็นบ้านของตัวเองแล้วโดนเผาวอดไปหมดเลยนะคะ
ก็ถึงกับพูดอะไรไม่ออกอะ เล่าทั้งน้ำตาเลยนะคะว่านาทีนี้เป็นนาทีที่สูญเสียจริงๆ
และหลังจากข่าวนี้ออกไปก็มีทานน้ำใจของชาวจังหวัดจันทบุรีทยอยให้ความช่วยเหลือค่ะ
นี่เป็นเหตุเพลิงไหม้บริเวณห้องแถวไม้เก่าแก่ใจกลางชุมชนเลยนะคะ
ติดกับธนาคารกรุงเทพสาขาจันทบุรีถนนท่าฉลับอำเภอเมือง
ซึ่งก็มีห้องวอดเนี่ยไปสิบห้องเลยค่ะหนึ่งในนั้นเป็นห้องของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองจันทบุรีนี่เอง
แม้เขาจะต้องสูญเสียที่อยู่อาศัยและทรัพย์สินมีค่าไปกับเพลิงทั้งหมด
แต่ด้วยหน้าที่แน่นอนว่าเขาก็ยังคงต้องปฏิบัติหน้าที่ช่วยเพื่อนๆดับไฟต่อไปนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตเทศบาลเมืองจันทบุรี
ผู้ประสบภัยรายนี้เนี่ยก็ชื่อว่านายสรรตาหน่วย เจ้าตัวเองเนี่ยอย่างที่เห็นค่ะ
ไปหมดเลยยังเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาเล่าให้ทีมข่าวฟังแบบเล่าทั้งน้ำตาเลยนะคะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็อยู่ที่ทำงานแล้วก็ได้รับแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้บ้านพัก
บริเวณสะพานขาวซึ่งใกล้กับห้องแถวของตัวเขา
ตอนแรกเขาก็ภาวนาค่ะอย่าเป็นบ้านเขาเลยอย่าไปโดนห้องแถวของเขาเลย
แต่ไปถึงนี่ช็อกเลยค่ะเพราะห้องเช่าของตัวเองก็ถูกไหม้จนหมดเหมือนกันนะคะ
ฟังเสียงของเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายนี้หน่อยค่ะ
ไฟไหม้เป็นไฟไหม้บ้านตรงสะพานขาว
แล้วผมก็ไปเอกใจว่าเออขอจะไปบ้านผมเลยตรงนี้
เอารถจอดแล้วจอดตรงปากซอยเข้าเลย
ผมก็รถนะบ้านผม
ข้าวหมด หมดทุกอย่าง
ตอนที่เราต้องทำงานด้วย ครับ เรารู้สึกยังไงบ้าง โอ้โห
ทั้งสองจิตสองใจก็ต้องทำหน้าที่แล้วก็ต้องบ้านของเราก็ต้องช่วย
คือเข้าใจสภาพจิตใจเลยค่ะ
ไฟไหม้นี่คือมันไปหมดเลยไม่เหลือไม่เหลืออะไรเลยนะคะจากสภาพของเพลิงไหม้ครั้งนี้ทั้งหมดเนี่ย
ถ้าประเมินมูลค่าความเสียหายก็นับล้านบาทแล้วค่ะ
เพราะว่าไหม้ไปทั้งหมดรวมสิบห้อง
สาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรเพราะว่าเป็นห้องแถวไม้เก่าด้วยนะคะ
เมื่อสักครู่ที่เห็นก็คือบาดเจ็บจากการเข้าไปเก็บข้าวเก็บของจากกองเพลิงเหมือนกันที่เห็น
ทีนี้ทางผู้บริหารเทศบาลเมืองจันทบุรีเขาก็เตรียมให้ความช่วยเหลือครอบครัวนี้
ส่วนใครที่มีจิตศรัทธานะคะอยากให้การช่วยเหลือครอบครัวของนายสรร

สามารถบริจาคเงินนะคะโอนเข้าบัญชีของนายสรร
ตามเลขที่บัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอในเวลานี้ได้เลยนะคะ

ยังไงเดี๋ยวก็คงจะมีการช่วยเหลือส่งทยอยส่งไปให้นะคะ